ค่ะเรามาดูบรรยากาศที่หาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์กันนะคะ ตอนนี้กำลังคึกคักเลยก็ว่าได้ค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้
เพราะว่าตรงนี้เป็นปาร์ตี้โฟมเห็นไหมคะคุณผู้ชมทุกคนก็คือกำลังสนุกกับงานปีนี้กันมากๆเลยค่ะ
อย่างอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
เดินทางมาร่วมงานนี้เป็นพิเศษโดยเฉพาะชาวมาเลเซียและสิงคโปร์นะคะ
เขาดีใจอย่างมากที่ได้กลับมาเที่ยวประเทศไทยในงานเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
เดี๋ยวเราให้ช่างภาพนะคะซูมเข้าไปดูที่โฟมตรงนู้นนะคะ
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานนี้ค่ะ
ซึ่งข้างบนเวทีนะคะก็จะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตของดีเจชื่อดังนะคะ
ที่มาสลับหมุนเวียนกันเพื่อที่จะทำการแสดงบนเวที
นี่นะคะตอนนี้ก็คือกำลังแสดงสดอยู่ข้างใน
ก็จะมีการสลับหมุนเวียนซึ่งเวทีของที่หาดใหญ่นะคะ
จะมีทั้งหมดสามเวทีด้วยกัน
ค่ะ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่กันนะคะ

สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากที่ไหนคะ
ในเมืองครับ

นะครับ มาจากที่ไหนคะ?

สนุกมากเลย มาตั้งแต่กี่โมงแล้ว

ค่ะเดี๋ยวเราไปประมวลชมบรรยากาศตลอดทั้งวันกันดีกว่าค่ะ
เพราะว่าทั้งวันนี้อย่างที่คุณผู้ชมต้องเห็นก็คือ
ทุกคนมีอาวุธครบมือกันเลยก็ว่าได้
มีทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กหนักหน่อยก็เป็นถังน้ำค่ะที่เอามาสาดใส่กัน
เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คือหลายคนอัดอั้นมาหลายปีค่ะ
ในในเทศกาลแบบนี้ความรื่นเริงแบบนี้สามปี
มีมาแค่ครั้งนี้ค่ะที่เป็นครั้งแรกหลังจากที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ จากการสอบถามแม่ค้านะคะ เราก็จะได้พูดคุยกับทางแม่ค้าก็คือ
ตรงของข้างทางเนี่ยค่ะเราจะได้พูดคุยกับแม่ค้า
ก็คุยกับแม่ค้าสองข้างทางนะคะ เราก็ได้พูดคุยว่า
ปีนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ารู้สึกดีรู้สึกขอบคุณกับปีนี้ที่ที่มีงานจัดงาน Miss Night นะคะ
เพราะว่าทุกคนยัง ยังคงยังคาดหวังว่าจะได้รับเงินรายได้ในปีนี้ด้วยค่ะ
ทำกำไรนั่นเองค่ะ เพราะว่า ไม่ไม่สามารถที่จะขายของได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาหลายปีแล้วค่ะ
จากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะคะ หลายคนก็บอกเขาว่าเดินทางมาที่นี่ต้องจองโรงแรมล่วงหน้าตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะ
ซึ่งโรงแรมที่หาดใหญ่นะคะ เต็มทุกที่เลยก็ว่าได้ เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในปีนี้ค่ะ เดินทางมาร่วมเที่ยวที่หาดใหญ่เป็นจำนวนมากจริงๆ
และบรรยากาศอย่างที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ ก็คือตลอดทั้งวันนะคะ ทั้งเที่ยงวันมาจนเที่ยงคืนนี้เวทีที่มีความสนุกสนานเนี่ยยังมีเอ่อ
Water Tower นะคะที่มีการฉีดพ่นน้ำเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยผ่อนคลายในช่วงเวลากลางวันด้วย เนื่องจากเวลากลางวันเนี่ยมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว ก็จะมี Water Tower เนี่ยค่ะที่ช่วยฉีดน้ำดับความร้อนได้ตลอดทั้งวัน รวมถึงยังมีบริการที่ ช่วยให้ทุกคนเนี่ยค่ะเดินทางไปตามจุดต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย

ทุกคนมาเที่ยวกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับคุณสุชาดาครับเอาขอให้สนุกครับ ขอให้ joy เต็มที่หาดใหญ่ Midnight สงกรานต์นะฮะแล้วก็มีปาร์ตี้โฟมด้วยนะอยากลงใต้เลยเนี่ยอยากจองตั๋ว ไปเลย ค่ะจุดจุดนี้ดูนักข่าวของเราแบบเละสุดเลยนะ คุณผู้ชมคะอยาก ตัวขาวผ่องเลยฮะโอ้โห สุดยอด